อีกเรื่องหนึ่งค่ะมาอีกแล้วนะคะสำหรับการเด้งตำรวจเส้นเรื่องของค้ามนุษย์ เพราะว่าผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองสั่งย้ายผู้กำกับการตำรวจนครบาลบางซื่อแล้วก็ตำรวจอีกสี่นายด้วยกัน สืบเนื่องมาจากที่กรมการปกครองเนี่ยเขาไปบุกตรวจค้นสถานบันเทิงย่านสะพานควาย ไปเจอทั้งเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด เจอทั้งการค้าบริการเจอทั้งหญิงต่างด้าวนะคะ พลตำรวจตรีเจริญศรีศาสลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองก็ได้ลงนามในคำสั่งที่ สองร้อยแปดสิบแปดทับสองพันห้า
แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงพันธ์ตำรวจเอกเสกสิทธิ์สุภาอ้วน
ผู้กำกับการตำรวจนครบานบางซื่อกับตำรวจอีกสี่นาย
ฐานปล่อยปละละเลยไม่สืบสวนปราบรามจับกลุ่มการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
นอกจากนี้ยังลงนามในคำสั่งที่ สองร้อยแปดสิบเก้าทับสองพันห้า
ให้พันตำรวจเอกเสกสิทธิ์ผู้กำกับการตำรวจนครบาลบางซื่อแล้วก็ตำรวจอีกสี่นายเนี่ย
ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาน
ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ
ซึ่งคำสั่งย้ายตำรวจทั้งห้านายนี้ก็สืบเนื่องมาจากที่กรมการปกครอง
ส่วนที่กำลังหลายฝ่ายเข้าตรวจสอบสถานบริการย่านสะพานควายนะคะ
ไปตรวจเนี่ยเจอทั้งการลักลอบนำหญิงต่างด้าวอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
แสวงหาผลประโยชน์ทางเพศ
มีการเอามาเต้นโชว์ลามกอนาจารย์แล้วก็มีการค้าประเวณีด้วย
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เข้าข่ายเป็นการกระทำผิดฐานค้ามนุษย์
ก็เหตุการณ์ไปบุกตรวจเนี่ยสิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
สถานบริการนั้นก็ถูกสั่งปิดเป็นเวลา ห้า ปีแล้ว
แล้วก็เลยเป็นผลพวงสืบเนื่องมาจนถึงการเด้งห้าตำรวจนี่แหละค่ะ